ไปดูดอกไม้ต่อ ที่บ้านผมที่จังหวัดพิษณุโลกบอกเลยนะครับว่ามันสวยงามมากๆติดตามเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า อะได้ได้ได้ได้
คุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูมันสวยงามจริงๆฮะ แคนาคาเฟ่ อยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองสี่แยกบ้านกลางสี่แยกบ้าน ที่ไหนเนี่ย
แสงดาวตำบลพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกบอกให้ชัดๆแบบนี้จะได้ไปถูกครับ

เขาบอกว่าที่นี่ดอกไม้นานาพันธุ์เริ่มจะเบ่งบานสวยงามแล้วล่ะ
ไม่ต้องดูดิคือผมก็บอกไม่ได้นะไอ้ม่วงเนี่ยดอกอะไร

และดอกแพงพวยหรือดอกกระดุมทอง
แต่ละดอกนะเด็ดทั้งนั้น

เฮ้ยผมจัดไปดูเนี่ยหลายดอกอยู่แล้ว

ดอกเดียวไม่เคยพอเราจะพาไปดูให้ครบทุกดอกเลยครับ

เอางี้ละกันเขาบอกว่าอีกไม่นาน
จะทำตามสัญญา
ว่าเราจะต้องพาไปดูดอกไม้สวย

ที่บอกว่าอีกไม่นานแล้วก็สัญญากันเอาไว้
คือจะต้องพาไปดูในช่วงเดือนธันวาคม

ได้ไปชมดอกที่มันสวยงามในช่วงเวลานั้นเนี่ย

เออ ดีดีดี ค่ะ ใช่ไหม คุณนี่รู้ใจสาวๆอีกแล้วนะ เอ อดีสุดๆเลยล่ะครับแล้วก็ไป ถ่ายลงถ่ายรูป สาวๆเขาชอบ
ก็เห็นในโซเชียลเขาชอบถ่ายรูปลง

คุณชอบชวนสาวเข้าบ้านจริง
ก็อยากจะให้หลายคนได้รู้จักบ้านผม
ผมมีความคิดที่แบบว่าอยากจะให้บ้านผมเนี่ยรู้

อย่าให้พูดอย่าให้พูดเลยคุณชนะ

สวนเปิดให้ชมนะฮะเก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับ

แล้วก็ในช่วงกลางคืนครับไปได้นะ
คุณชวนผู้หญิงไปกลางคืนอีกแล้ว

ที่นี่ไปกลางคืนเนี่ยเขามีแสงไฟส่อง
คุณจะได้ภาพที่สวยงามอีกแบบนึง
แล้วถามว่าเขาคิดค่าบริการแพงไหม

ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบบาทเอง

แล้วในนั้นถ้าคุณเดินชมไปเรื่อยแล้วคุณเหนื่อยคอแห้ง

พวกเครื่องดื่มคาเฟ่เขามี
โอ้ดีจังเลยอะ

รองรับนักท่องเที่ยวแล้วสำหรับทุ่งดอกไม้ในหลายจังหวัด
จะพาเข้าบ้านอย่างเดียวเลยนะเรานะคะ